คุณผู้ชมคะข่าวเที่ยงไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ก็ยังเกาะติดอยู่กับภารกิจการค้นหาคุณตังโมนิดานะคะ
ซึ่งตอนนี้นักข่าวของเราก็ไปร่วมภารกิจเกาะติดด้วย
จะให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ
เพราะว่าคุณวิมลวันนักข่าวของเราลงไปในเรือ
ล่องเรือไปตั้งแต่บริเวณสะพานพระรามเจ็ด
เพื่อที่จะค้นหาคุณแตงโม
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณวิมลวันธรรมพักดี
เกาะติดสถานการณ์อยู่ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญาแถวบางโพ

ตอนนี้ดิฉันร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูนะคะ
ในการลงพื้นที่สแกนพื้นที่บนผิวน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา
จากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
จะไปปลายทางเนี่ยก็คือจะไปที่สะพานพระรามแปด
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณบางโพนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศการทำงานของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
เราก็จะเห็นว่าตอนนี้กำลังล่องเรือไป
ตอนนี้อยู่ในช่วงของบางโพนะคะ
แต่ละจุดที่เราผ่านมาเนี่ยก็จะผ่านจุดต่าง
พยายามที่จะมองเรือขนทรายเรือบรรทุกต่าง
ที่จอดอยู่ตามซอกตามมุมนะคะ
ซึ่งข้อมูลหลายๆส่วนที่เข้ามาที่ ศูนย์อำนวยการของปฏิบัติการ
ในการค้นหาคุณแตงโมนิดาในครั้งนี้เนี่ย
ก็เข้ามาจากหลายภาคส่วนด้วยกันบ้างก็ว่าเห็นจุดนั้นจุดนี้
ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่ก็มาจากชาวบ้านนี่แหละค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นหูเป็นตาช่วยในการแจ้งข้อมูลให้กับทางเจ้าหน้าที่
เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ
ร่างกายก็อาจจะมีการขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำ
แล้วก็ไปติดตามซอกตามมุมต่างค่ะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านะคะที่ทางด้านของนายดายศเดชจบนะคะ
อายุสี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นพี่ชายของคุณแตงโมนิดา
ก็ได้มีการร่วมกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
ในการลงพื้นที่ค้นหาคุณแตงโมนิดาเมื่อช่วงเช้าประมาณสัก เจ็ดแปด โมง
คุณดายศเนี่ยได้มีการทำลักษณะของการตะโกนเรียกชื่อ
เรียกชื่อของคุณนิดาที่กลางแม่น้ำเจ้าพญา
ก็เป็นหนึ่งในความหวังของครอบครัวนะคะ
ที่จะได้พบกับคุณแตงโมนิดาอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะมาในรูปแบบใด
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าค่ะ
ทางด้านของคุณไทยเอกพันธ์รหัสดาราหนึ่งนะคะ
วันนี้ก็เดินทางมาร่วมปฏิบัติการค้นหาเป็นวันแรก
มีการพูดคุยกับกลุ่มนักข่าวที่ร่วมสังเกตการการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
จริงอยากจะมาตั้งแต่วันแรกแต่ว่าติดภารกิจอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ
ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะมาได้แล้วก็มาวันนี้เนี่ยมีความหวัง
ทุกคนยังมีความหวังที่จะได้พบเจอกับคุณแตงโมนิดา
แล้วก็อธิษฐานมาตลอดนะคะว่าอยากจะให้คุณแตงโมนิดาเนี่ย
ตกลงไปในน้ำแล้วมีอาการบาดเจ็บแล้วก็สามารถที่จะขึ้นมาได้
ซึ่งอยากให้ตอนนี้ตัวเธอเองนั้นรักษาตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
แล้วก็ออกมาบอกกับทุกคนว่าตอนนี้อาการปลอดภัยดี
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณไทยเอกพันธ์ค่ะ
น้องต้องขึ้นนะครับก็ภาวนานะขอให้น้องเขารอด
ขอให้ไม่ใช่น้องที่ตกลงไป นะหรือว่าตกลงไปแล้วน้องเขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองขึ้นฝั่งได้
แล้วก็ตอนนี้อาจจะอาการตกใจหรือว่าอะไรคือไปรักษาตัว
แล้วออกมาวันปุ๊บมาแถลงข่าวว่าหนูปลอดภัยดี

ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาติดตามบรรยากาศการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจค้นหาคุณแตงโมนิดาที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยากับทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ตอนนี้
ได้ขอติดตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะในการลงพื้นที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
เราจะเห็นว่าผืนน้ำเนี่ยตอนนี้ระดับน้ำสูงมากเลยนะคะ เที่ยงวันและเที่ยงคืนที่เป็นช่วงของระดับน้ำที่ขึ้นขึ้นลงลง
เป็นระดับน้ำของแม่น้ำเจ้าพญาเราได้พูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าการขึ้นลงของแม่น้ำเนี่ยพอเวลาขึ้นน้ำก็จะไหล ไปทางด้านของสะพานพระรามเจ็ดนะคะ
ขออภัยค่ะไหลไปทางด้านของสะพานพระรามแปดนะคะแต่หากว่าน้ำลงเนี่ยก็จะไหลไปทางจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งการแบ่งพื้นที่ค้นหาของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนั้นก็จะยังคงสแกนพื้นที่ค้นหาในระยะทางสิบกิโลเมตรนะคะจากจุดที่ใกล้เคียง
จุดที่มีการบอกว่าจะมีการตกจุดไหนเนี่ยก็จะมีการสแกนพื้นที่ต่างๆนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะคุณอาริยาและคุณณัฐนันท์คะเรายังมีความหวังว่าวันนี้เราจะพบร่างพบกับคุณแตงโมนิดานะคะไม่ว่าจะมาในรูปแบบใด
ขณะเดียวกันการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูต้องบอกว่าเป็นวันที่สองแล้วหลายๆคนเริ่มที่จะเหนื่อยล้าแต่ก็ยังคงมีกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ
วันก็เข้าร่วมภารกิจนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ได้เห็นคุณเอกพันธ์ตอนที่คุณเอกพันธ์พูดเนี่ย

ว่าเราขอให้ภาวนาให้ปฏิหารมีจริง

แต่ว่าตอนที่พี่ชายพี่ดายศ

หลายคนที่เห็นช็อตนี้ก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันนะ

หรืออาจจะไปรักษาตัวอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็ได้นะคะ ใช่

เดี๋ยวเราจะเกาะติดตามติดเรื่องของคุณแตงโมกันอยู่ตลอดนะคะ
เมื่อไหร่ที่ทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยมีรายงานสดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเอามาให้